ช็อกตลอดเพราะว่าคือบางทีไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมคะ

เพราะว่าในโลกออนไลน์ใครเป็นใครเราไม่รู้

ล่าสุดตำรวจไปจับได้นะคะเป็นชายชาวเชียงใหม่
คือเปิดเพจในเฟซบุ๊คหลายเพจขายของ
แล้วก็พอถึงเวลาเนี่ยไม่ส่งของไปให้บ้าง

เพราะปกติซื้อของออนไลน์เราก็ต้องโอนเงินไปก่อน

แล้วปรากฏว่าผู้ต้องหาคนนี้ก็มีหมายจับหลายคดีอยู่ด้วย
ตำรวจท่องเที่ยวกองกำกับการสามกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสอง
จับผู้ต้องหานะคะเป็นผู้ชายวัยสามสิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่ตามจับมาเนี่ยตามหมายจับสารจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะ
เพราะว่ามีความผิดฐานช่อกงประชาชน
พันธุ์ตำรวจโทมิลินเพียรช่างรักษาราชการแทนผู้กำกับการสามบอกนะคะว่า
ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยจะเปิดเว็บไซต์ขายสินค้าผ่านทางเฟซบุ๊ก
แต่ไม่ส่งมอบสินค้าให้ลูกค้าค่ะ
โดยมีผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ ห้าสิบสาม ปีนะคะเป็นชาวกำแพงเพชร
หลงเชื่อสั่งซื้ออัญมณีสองรายการ แล้วก็โอนเงินไป สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
แล้วผู้ต้องหาคนนี้ก็ส่งอัญมณีปลอมไปทางปรายศนีย์ให้กับผู้เสียหาย
พอเขารู้ว่าเป็นของปลอมเขาก็เลยต้องรีบไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นธันวาคมปีห้าเจ็ดนะคุณ

ปีห้าเจ็ดนะสามปีกว่าประมาณสามปีที่แล้วนะคะ

โดยเป็นการหลอกขายทองคำปลอมให้กับผู้เสียหาย
ตำรวจยังสืบสวนพบด้วยนะคะว่าแก๊งต้มตุ๋นนี้เขามีเป็นแก๊ง
แล้วก็เปิดเพจขายสินค้าอีกหลายเพจด้วย
ว่าน่าจะมีผู้เสียหายถูกหลอกให้ซื้อสินค้าอีกหลายคนค่ะ
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การภาคเศษนะคะ
แล้วก็อ้างด้วยว่าได้ทำบัตรประจำตัวประชาชนหาย
แต่บางคดียอมรับว่ามีส่วนร่วมกับกลุ่มคนร้ายแก๊งต้มตุ๋นกลุ่มนี้
ซึ่งตำรวจจะสืบสวนขยายผลจับกลุ่มคนร้ายทั้งหมด
เพื่อไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่ออีกค่ะ